กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณยายเพ็ญจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามพิชิตโจทย์คำถามให้ได้สี่ข้อถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ยาย ครอบครัวเราได้มีเวลาได้ดูรายการเกมต่อชีวิตเราบ้างไหมครับ
ดูจ้ะได้ดูใช่ไหมครับจ้ะ มาถึงช่วงนี้แล้วนะ
ผมเชื่อเลยว่ายายดูอยู่ทางบ้านเนี่ยก็คงลุ้นไปกับเขา ช่วยเขาตอบด้วยไหมเวลาดูอยู่ทางบ้านอะ
ช่วยจ้ะนึกคำตอบไปกับเขาด้วยเนาะ แต่วันนี้ต้องนึกให้ถึงครอบครัวเราแล้วนะ
จ้ะ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องใกล้ตัวเกี่ยวกับครอบครัวเรานี่แหละครับ จ้ะ
พร้อมไหมฮะจ้ะถ้าพร้อมแล้วเชิญยายเพ็ญมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ยาย จ้ะ คำถามของเราในวันนี้นะครับปรับปรุงเพิ่มเติมจากเดิมเล็กน้อย
เพื่อให้เข้าใกล้กับความสามารถของแต่ละครอบครัวมากขึ้น
สนุกมากขึ้นลุ้นมากขึ้นอาจจะมีตัวเลือกบ้างไม่มีบ้างนะครับ
ใช้ความสามารถความรู้จักของคนในครอบครัวซึ่งกันและกันเนี่ยมาตอบ
เพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวทั้งนั้นเลยพร้อมไหมครับ
พร้อมจ้ะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่ เรื่องที่สองข้าวสาร
เรื่องที่สามแบตมินตัน
เรื่องที่สี่ระแวกบ้าน
เรื่องที่ห้าพงศิษฐ์คัมภีร์

ทำไมถึงเลือกเรื่องข้าวสารยายทำงานที่โรงงานข้าวสารเหรอครับ
เจ้า ไปรับจ้างสีข้าว
ตอนนี้ยายทำงานที่โรงศรีเนี่ยทำมากี่ปีแล้ว
ตีว่าไปช่วยไปรับจ้างได้สองปีแล้วจ้ะ

แล้วหน้าที่ของยายที่โรงศรีนี่ยายทำอะไร?

เข้าใจเลือกเพราะเป็นเรื่องที่เราถนัด
เวลากรอกข้าวสารเนี่ย กรอกถุงละกี่กิโล
ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นถังอะสิบกิสิบกิโล
เพราะฉะนั้นยายเลือกเรื่องข้าวสารนะฮะ
คงจะไม่ยากเกินความสามารถ

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ ก็จะมีถังข้าวสารนะฮะ
มีที่ตักข้าวสารนะครับแล้วก็จะมีถุงพลาสติกนะครับ
มีหนังยางมีกระมังไว้ให้สำหรับข้าวที่มันเกินออกมานะครับ
แล้วก็มีตราชั่งหรือกิโลนะครับ ยาย ภารกิจของยายนี่ก็คือ จ้ะ
ยายจะต้องกรอกข้าวสารเนี่ยนะฮะใส่ถุงหนึ่งกิโลกรัม จ้ะจ้ะ
แล้วก็มัดหนังยางให้เรียบร้อยสิบถุงด้วยกัน
พอสิบถุงแล้วเนี่ยยายวิ่งไปตีละครั้งดังเลย
หนึ่งทีดังๆเลยตีให้ระคังแตกเลยอะ เวลาจะหยุดทันที นะ จ้ะ
ผมให้ยายเลือกผู้ช่วยได้หนึ่งท่านดีกว่ายายจะเลือกใคร ค่ะ
ฮะ เลือกคุณเอขอเชิญคุณเอมาเป็นผู้ช่วยของคุณยายเพ็ญครับ เลือกคุณเอ
ครูจะเป็นคนมัดหนังยางเนอะถ้าอย่างนั้นนะ
ติกาสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็คือยายเพลจะต้องกรอกข้าวสาร
ใส่ถุงหนึ่งกิโลกรัมมัดหนังยางให้เรียบร้อยเป็นจำนวน สิบถุงภายในเวลา สามนาที

ยายยังเหลือสมาชิกในบ้านอยู่อีกต้อง

ในระแวกบ้านเรา ขอ

ค่ะขึ้นรถเมคันนี้บ่อยค่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่าข้างหลังมันจะมีแถบ

ถ้าพร้อมแล้วพี่บึงเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ยังไม่หมดหน้าที่ครับพี่บึงจะเลือกให้ใคร
มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พ่อโปรแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อโปร

เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
เหลือเรื่องจังหวัดเชียงใหม่
เรื่องแบตมินตัน

เอาผงสีของค่ะ

เพราะว่าโปชอบฟังเพลงเปิ้นอยู่

ขอเชิญพี่โปรมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เพลงแรกเลยที่ได้ยินพี่ปูคือเพลงอะไร

พี่ปูนี่เขามีเพลงดังเยอะเลยนะ

ผีโรงเย็นของพี่ปูไหมฮะครับ

สรุปว่าพี่ปูพงศิษย์คัมภีร์นะ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในเนื้อเพลงผีโรงเย็น

โรงเย็นทั้งหมดกี่คำ

ตัวเลือกที่สามเก้าคำ
ตัวเลือกที่สี่สิบคำ

ก็ลองไล่ไล่ไล่ดู

ตัวเลือกที่หนึ่งเจ็ดคำครับ
เอาใจช่วยนะผมก็ลุ้นไปด้วย
และขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
โปเหลืออีกหนึ่งท่านสุดท้ายแล้วล่ะ
พี่โปจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตครับ

ครูเนแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ครูเนขึ้นมาตอบครับ

ก็คือเรื่อง จังหวัดเชียงใหม่ และเรื่องแบตมินตัน

ทำไมเลือกจังหวัดเชียงใหม่ให้ครูเนครับ

แล้วใครชอบแบตบินตันครับ
มีไหมฮะที่มานี้ใครชอบแบตมินตัน
ใครเล่นแบตครูเน

พี่ปอเลือกให้แล้วนะว่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ขอเชิญคุณเอมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ถ้าครูเลือกเองครูจะเลือกเรื่องไหน

เอาละสิมีลุ้นละข้อนี้

เพราะว่าจริงครูก็คือคนในจังหวัดเชียงใหม่

เป็นจังหวัดที่มีอำเภอที่เยอะมาก

แม่ริมกับอำเภอจอมทองครับ

แต่ย้ายมาทำงานที่จอมทองครับ

อำเภอที่ที่จอมทองนะฮะครูถือว่า

ถ้าเทียบกับอำเภออื่นในจังหวัดเชียงใหม่

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำเภอใดต่อไปนี้มีขนาดเล็กกว่าอำเภอจอมทอง
ตัวเลือกที่หนึ่ง ดอยสะเก็ด
ตัวเลือกที่สองแม่อาย
ตัวเลือกที่สามเสมอ
ตัวเลือกที่สี่ดอยเต่า
คิดว่าแม่อายนี้เป็นอำเภอที่เล็กกว่าอำเภอจอมทองครับ
เพราะว่าเป็นพื้นที่ราบสูงนะครับเป็น
เป็นดอยเป็นภูเขาอะไรพวกนี้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วครูเนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองแม่อายครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครูนะ
ครูก็อุตส่าห์ตั้งใจมาแล้วเนี่ยนะครับ

อยากให้ครอบครัวของคุณยายเพ็ญนะครับได้หมดหนี้หมดสิน
ขอบคุณครูมากนะขอบคุณในความดีจริงนะครับ

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณยายเพ็ญกันว่า
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดได้หรือไม่
ในช่วงหน้าครับกับเกมต่อชีวิตครับ
ภาพใดต่อไปนี้คือรถเมษายเชียงใหม่ฮอด

ถูก